ส่วนผลการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
รอบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายเพิ่งจะจับสลากจบกันไปนะคะ
ช้างศึกไทยถือว่ามากับดวงพอสมควร
เพราะว่าถูกจับอยู่ร่วมสายกับชาติในอาเซียนถึงสามชาติด้วยกันค่ะ
จัดพิธีจับสลากการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสี่สิบทีมสุดท้าย
ถูกจัดให้อยู่ในโถที่สามค่ะ
โดยทีมชาติไทยนะคะอยู่ร่วมสายกับสหรัฐอารับเอมิเรต
เวียดนามมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียค่ะ
โปรแกรมนัดแรกของช้างศึกทีมชาติไทย
ก็ส่งกำลังใจกันได้เลยผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ด้วยนะคะ
วันที่ห้ากันยายนทีมชาติไทยจะเล่นในบ้านเจอกับเวียดนามนะคะ
และต่อด้วยนัดที่สองวันที่สิบกันยายนออกไปเยือนอินโดนีเซียค่ะ
ทุกเกมในรอบนี้นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทุกคู่เลยค่ะ